ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวมาว่า
แต่ว่าเลขาธิการสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
ก็มองว่าเกมการแข่งขันอาจจะไม่ได้ถูกยกเลิกก็ได้

ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเรืออากาศโทชานวิทย์พงศ์
ชาญฤทธิ์วงประเสริฐนะคะ
รองประธานและเลขาธิการสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย

เนื่องจากว่าชิงแชมป์เอเชียไม่ได้จัดทุกปี

แต่ว่าการแข่งขันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ

และก็ต้องบังคับว่าต้องมีนักกีฬาจากชุดใหญ่มาร่วมแข่งขัน หกถึงแปด คน
หรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือเปลี่ยนชื่อรายการเป็นชื่อ ส่วนโค้ชของทีมชายนะครับนาวากาโทมนชัยสุภจิรกุลโค้ชยุ่นก็บอกนะครับว่ามันก็ควรจะมีรายการนี้เอาไว้เพราะว่านักกีฬาชุดเยาวชนเนี่ยจะได้สัมผัสกับการแข่งขันระดับเอเชียและก็มีผลดีต่อทีมชุดใหญ่ที่มีเพียงแค่ซีเกมกับ

แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในปีนี้ก็สามารถติดตามเชียร์นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงแข่งขันกันนะคะ
ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาก็ติดตามเชียร์กันได้ผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันค่ะ